ที่เราขอความเห็นจากคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดไปเจอเหตุการณ์แบบนี้
ไปเจอรถจอดทำแบบนี้อยู่
คิดเห็นอย่างไรและจะทำอย่างไร
เมื่อปรากฏภาพของรถทัวร์ของบริษัทร่วมบขส.
ไปจอดติดไฟแดงอยู่
ขณะที่จอดอยู่เนี่ยก็มีการปล่อยของเสีย
มีทั้งสิ่งปฏิกูล ชิชชู่เนี่ยก็หลุดลอยมา
กับของเสียนั้นด้วย

ค่ะน้ำเจิ่งนองบนถนนส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่ว
ทาง ด้านของบริษัทขนส่งเตรียมลงโทษหนักนะคะ ค่ะ
หลังพบว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นการทำครั้งแรก
ทำมากกว่าหนึ่งครั้งแล้วที่ผ่านมา
อ้าว ทำไมล่ะคะ

กำลังเป็นคลิปที่โซเชียลส่งต่อ
แล้วก็พูดถึงกันอย่างมากขณะนี้
คลิปนี้คุณผู้ชมที่โพสต์ลงไป
เขามาลงแล้วก็เขาถ่ายภาพนี้มาได้
เป็นรถที่ตามหลังมาบันทึกภาพรถทัวร์คันนี้

ระหว่างที่รอสัญญาณไฟเขียว
อาศัยจังหวะนั้นปล่อยสิ่งปฏิกูล
สิ่งสกปรกต่างออกมาจากตัวรถ

พื้นเนี่ยแฉะไปหมดเลยค่ะ
คลิปเผยให้เห็นนะคะว่าน้ำที่ออกมาจากตัวรถ

เพราะว่ามีภาพของเศษชิชชู่เนี่ย
ออกมาจากตัวรถด้วย

เพื่อปล่อยของเสียลงกลางถนนซะเลยค่ะ

ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่รถของบริษัททำ
เรื่องนี้มีการทิ้งข่าวสิ่งปฏิกูลข้างทางแบบนี้
ก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ทิ้งน้ำเสียจากห้องน้ำลงบนถนน
เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวไปสอบถามกับนายจิรศักดิ์เยาววัฒสกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งหรือบขส.
ยอมรับว่ารถคันดังกล่าวเป็นรถในบริษัทร่วมของบขศจริง
โดยได้เรียกผู้ประกอบการเข้ามาชำระค่าปรับเบื้องต้นก่อน สองพัน บาทในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้
ขณะเดียวกันกำลังพิจารณาโทษสูงสุด เพราะว่าจะมีการปรับทั้งคนขับแล้วก็ปรับทั้งผู้ประกอบการด้วย
นอกจากบทลงโทษของบขสแล้วคาดว่าผู้ประกอบการอาจจะต้องเสียค่าปรับกับกรมทางหลวงแล้วก็กรมการขนส่งทางบกอีกด้วยนะคะ
เป็นค่าปรับที่เสียต่างหากจากนี้นะ
คุณผู้ชมเคยเห็นอะไรแบบนี้หรือเปล่า แจ้งมาเพิ่มเติมได้นะ เราจะได้รู้กันว่าบริษัทนี้ไม่ได้ทำหนึ่ง สอง สาม หรือมี สี่ ห้า หก อีก ใช่